เหตุการณ์นี้เจอกันบ่อยค่ะสำหรับการแย่งที่จอดรถคนพิการค่ะ
ถ้าคุณไม่พิการคุณไปจอดไม่ได้หรือคุณอยากพิการคะ
อันนี้เป็นคำถามเป็นคำถามที่ชาวเน็ตก็โพสต์ถามค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่พัทยาค่ะ
มัสแตงสีฟ้าคันนี้ค่ะจริงแล้วรถซาเล้งเขาจอดอยู่
ซาเล้งที่อยู่กลางถนนใช่ในที่คนจอดรถพิการ
แต่ว่าอยู่ดีแบบลากซาเล้งมาไว้กลางถนนแบบนี้
แล้วตัวเองก็จอดเองอะ อืม อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเหมือนเจ้าหน้าที่รอปภอะ

ดูดิ แล้วเอาไว้กลางถนนไม่สนใจแล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะแย่งที่จอดรถคนพิการนะคะ
จะเห็นมีขีดขาวเห็นไหม

มีข้อความบอกว่าจอดรถอยู่ดีก็โดนดึงออก

จอดรถไว้ที่คนพิการแล้วไปกินข้าวนั่งกินข้าว
ตอนนั่งกินข้าวเนี่ยที่ร้านอาหารก็จะมองเห็นรถที่จอดอยู่
พอกินเสร็จกำลังจะไปทำธุระต่อ
หันไปที่จอดรถอ้าวรถหนูถูกดึงออกมาอยู่กลางถนน
แล้วมีรถราคาแพงมาจอดแทน
แล้วคนที่ลงมาจากรถเป็นคนปกติ
คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้อยากพิการเหมือนหนูเหรอคะ

ทีนี้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของน้องเจ้าของคลิปค่ะ
จอด แต่สุดท้ายเขาก็เอาไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วให้รถคันสีฟ้าจอดแล้วก็ วางไว้อย่างดีค่ะ

แล้วหนูก็ต้องลงไปเอามาจอดที่ใหม่ค่ะ

ก็เสียใจ
ค่ะแล้วแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเอง
ก็ไม่อยากให้เกิดกับคนอื่นที่เป็นคนพิการเหมือนกัน
ก็เห็นใจกันหน่อยค่ะก็เราก็มีปมด้อย
แล้วอีกอย่างเขาก็ดีค่ะเขามีเขาดูฐานะดีมากค่ะ

อยากให้เข้าใจ อยากให้เข้าใจเราบ้าง ถ้าไม่ให้คนพิการจอดแล้วจะทำที่จอดรถให้คนพิการทำไม
ไม่เข้าใจจริงนะคะ นี่
น้องถามว่าถ้าไม่ให้คนพิการจอด แล้วจะทำที่จอดรถคนพิการไว้ทำไม

พวกนี้เขาก็ทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบอะไรพวกนี้ใช่ไหม
มาตรฐานเดี๋ยวนี้ต้องมีที่จอดรถคนพิการ
แต่คุณก็ต้องให้คนพิการจอดสิ
คนก็วิจารณ์กันหนักเลยคุณผู้ชมในโลกออนไลน์อะนะ

ก็เขาไม่ได้พิการร่างกายไง
แต่เขาพิการด้านจิตสำนึกสาธารณะ

เขาหยิบยกประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการฉบับที่สองปี สองพันห้า
ที่กำหนดประเภทความพิการเอาไว้แบบนี้นะคะ หนึ่ง ครับ

ความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย
ความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย
ความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม
ความพิการทางสติปัญญา
ความพิการทางการเรียนรู้

กรณีนี้เจ้าของรถหรูน่าจะเข้าข่ายข้อสี่ข้อห้าค่ะ

ข้อมูลบอกว่าคือช่วงเย็นที่ผ่านมาทางคนขับรถหรูทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ตัวแทนของห้างนี้มาขอโทษน้องแล้วอะนะคะส่วนตัวน้องก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ก็โพสต์เอาไว้ว่าเออคนเรา อย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
คือปัญหาก็คือว่าทางรอปภไปอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยไงใช่ไหม
แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับทางพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เขาก็ได้ออกแถลงข่าวชี้แจงผ่านมาทางสื่อมวลชนนะครับอ่า
เกี่ยวกับเรื่องกรณีคลิปที่จอดรถคนพิการดังที่ปรากฏในสื่อออนไลน์
แล้วก็เรียนมายังท่านลูกค้าสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยมีเนื้อหาระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์
กรณีเรื่องที่จอดรถคนพิการบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้า
เนื่องด้วยเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของพนักงานรักษาความปลอดภัย
ทางศูนย์เสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวและกราบขออภัยลูกค้าทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างสูง
ศูนย์การค้าได้ดำเนินการอบรมตักเตือนพนักงานรักษาความปลอดภัย
และได้ประสานงานกับหน่วยงานต้นสังกัดของพนักงานรักษาความปลอดภัย
เพื่อให้ดำเนินการตามระเบียบและพิจารณาบทลงโทษ
ตามนโยบายของบริษัทต่อไป
ซึ่งขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
และพร้อมจะเรียนรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขการบริการให้ดียิ่งขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีก